มาดูความคืบหน้ากรณีที่มีนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ
ย่านคลองสี่ปฐุมธานีเขามาร้องเรียนกับทางไทยรัฐทีวี
ว่าเมื่อเก้ามกราคมเขากระโดดลงจากรถ
เป็นรถของตำรวจร้อยตำรวจโทระดับรองสารวัตร
สังกัดกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด
เพราะว่าตำรวจนายนี้พยายามที่จะลวนลามพยายามจะข่มขืนเธอ
เธอก็กระโดดลงจากรถจนเธอได้รับบาดเจ็บ
พอลงจากรถได้ปุ๊บเธอก็ไลน์ให้เพื่อนช่วยเหลือ
แล้วทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าให้ต่อเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยทางตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อ
คำให้การของนักศึกษาสาวคนนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เพราะว่าฟังคำให้การจากสองฝ่ายมันยังไม่ตรงกันอยู่
แต่เรามีภาพที่นักศึกษาสาวคนนี้เขาได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
คือเขาก็นอนเนี่ยบาดเจ็บอยู่แบบนี้เลย
ทีมข่าวของเราก็ติดตามความคืบหน้าก็ลงพื้นที่ไปด้วย
ไปคุยกับนักศึกษาสาวคนนี้ที่เขามาให้ข้อมูลกับทางไทยรัฐทีวีนะคะ
น้องเขาก็พาไปดูจุดเกิดเหตุที่ซอยมาลีย่านคลองหกค่ะ
ก็เป็นถนนลูกรังค่ะคุณผู้ชมสองข้างทางเป็นป่า
นักศึกษาสาวคนนี้บอกว่ารู้จักกับตำรวจนายนี้เนี่ย
ประมาณเดือนนึงแล้วเพราะมาแอดไลน์เนี่ย
ชวนคุยเขามีหลักฐานเป็นไลน์ชวนคุยแล้วก็ขอให้เธอแกล้งเป็นแฟน
เธอก็เลยตกลง วันที่เกิดเหตุเก้ามกราคมเธอบอกกับนายตำรวจนายนี้ว่าเดี๋ยวเธอจะย้ายห้องย้ายหอ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวช่วยจ่ายเงินให้ช่วยออกค่าใช้จ่ายในการย้ายห้องเธอก็ตกลง
เธอก็เลยส่ง location หรือว่าสถานที่ที่อยู่ให้อะค่ะเหมือนแชร์ location ทางไลน์อะค่ะส่งไป ครับ
ตำรวจนายนี้ก็ขับรถไปเลยไปรับที่หอพักย่านคลองหก
ตำรวจนายนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวพาไปกดเงินนะแต่ขอร่วมหลับนอนด้วยได้ไหม
ตอนแรกบอกจะช่วยค่าใช้จ่ายในการย้ายห้องย้ายหอไปไปมาเดี๋ยวขอกดเงินก่อนนะ
ก่อนจะได้เงินขอหลับนอนก่อนได้ไหมเนี่ยค่ะ เธอก็เลยปฏิเสธ ต้องมีสิ่งตอบแทน
ตำรวจคนนี้โมโหยึดโทรศัพท์มือถือไปชักปืนออกมาขู่ว่าจะยิงทิ้งถ้าหนี
เธอก็กลัวก็ออกอุบายว่าเดี๋ยวยอมทุกอย่างเลยขอมือถือคืนก่อนได้ไหม
แล้วเดี๋ยวขอลงไปซื้อไส้กรอกย่างข้างทางก่อนได้ไหมหิวก็ฉวยโอกาสจังหวะนี้แหละค่ะ
ไลน์ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนฟังเสียงผู้เสียหายดู
นะคะ

นี้ก็คือไม่ต้องไปไหน

จ่อหน้าหนู ถ้าเกิดมึง

เลยบอกว่าคิดเหรอว่าถ้าเกิดยิงอาจจะ

หนูเหมือนหนูหันหน้ากับคน

หนูก็คือแบบแล้วเขาแบบเหมือนมีปืนเหน็บไว้ที่ตัวค่ะ
หนูเลยแบบ พูดอะไรก็พูดไม่ได้หนูก็เลยขึ้นรถไปต่อ
อืมแกล้งทำทีขอลงไปซื้อไส้กรอกข้างทาง ครับ
แต่ก็นายตำรวจนายนี้ก็ลงมาบังคับให้ขึ้นรถไปต่อ อืม
ตามข้อมูลที่ผู้เสียหายเล่านะคะเธอบอกว่าแต่มันมีจังหวะที่เห็นเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์มาพอดี
เธอก็เลยตัดสินใจเปิดประตูกระโดดลงข้างทางจนบาดเจ็บที่ศีรษะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปที่นายตำรวจที่ถูกกล่าวหานะคะแต่ยังติดต่อไม่ได้
ก็เลยไปถามคนเห็นเหตุการณ์ก็คือคนขายไส้กรอก ที่ผู้เสียหายบอกว่าขอลงไปซื้อไส้กรอกเนี่ยนะคะ ครับ
คนขายไส้กรอกบอกว่าตอนขายไส้กรอกอยู่มีรถมาจอดจริง
มีผู้หญิงลงมาซื้อไส้กรอกจริงแล้วก็ผู้หญิงคนนี้กระพริบตาขอความช่วยเหลือจริง
นี่แต่คนขายไส้กรอกบอกว่าไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเขาเป็นแฟนกัน
นึกว่าทะเลาะกันแบบแฟนกันทะเลาะกันอะแล้วก็ผู้ชายที่อยู่ในรถก็ลงมาเรียกผู้หญิงให้ขึ้นรถจริง
ครับ คนขายไส้กรอกก็ให้ข้อมูลตรงกับผู้เสียหายฟังเสียงคนขายไส้กรอกดูค่ะ
ผู้ชายเขาก็ตะโกนเรียกบอกว่าเสร็จหรือยังเร็วให้ขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วยังไงอีก
ก็เหมือนว่าผู้ชายก็ไม่พอใจ แล้วก็ทำท่าเหมือนจะลงมาสักพักก็ลงมา
ผู้หญิงก็กำลังจะโทรศัพท์อยู่ ก็กระชากโทรศัพท์ไปเลย
แล้วเขาก็ขึ้นรถแล้วก็ทำท่าเหมือนจะขี่ออกไปทำท่ายึกยักยึกยักเพราะประตูรถเปิดอยู่
แล้วน้องผู้หญิงอยู่ตรงไหน ยืนอยู่ตรงหน้าร้านอะ
อันนี้เหมือนว่าประตูชนเขามั้งแล้วก็กระเด็นมาโดนร้านนิดนึง
แล้วผู้ชายก็ขับกระชากออกไปข้างข้าง แล้วยังไงต่อ
ผู้หญิงก็ยืนรออยู่นี่พักนึงแล้วผู้ชายก็เดินลงมาตามแล้วก็ขึ้นรถ
ไปยืนคุยกันอยู่ตรงนี้มองไปเห็นอยู่
คุยกันประมาณกี่นาที
สักพักไม่น่าถึงห้านาที
คุยกันเสียงดังไหมมีการเอะอะโวยวาย
ไม่นะ ไม่ได้ยินเหมือนกัน
ตอนนั้นเราคิดว่าเป็นยังไงเป็นเหตุการณ์อะไร เหมือนว่าตอนนั้นที่
ก็ข้อมูลจากผู้เสียหายกับคนขายไส้กรอก
ก็ค่อนข้างจะตรงกันนะแต่ว่าก็ต้องฟังสองมุมอะค่ะ
เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
ว่าเบื้องต้นสอบปากคำสองฝ่ายเรียบร้อยแล้ว
แต่ทั้งสองฝ่ายยังให้การไม่ตรงกัน
ฝ่ายนายตำรวจที่ถูกกล่าวหาเขาให้การแบบนี้คุณผู้ชม

เขาบอกว่ากำลังจะขับรถไปส่งนักศึกษาสาวคนนี้ที่หอพัก
เพราะรำคาญที่น้องผู้หญิงคนนี้คุยโทรศัพท์ตลอดเวลา
แต่อยู่ดีนักศึกษาสาวคนนี้ก็ตัดสินใจกระโดดลงจากรถไปเอง

นายตำรวจที่ถูกกล่าวหาบอกว่าจริงแล้วเขาหยุดรถแล้วนะ

แต่มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เพื่อนของนักศึกษาสาวคนนี้ มาพอดี
เขาก็เลยปล่อยให้อยู่กับเพื่อนก็ขับรถออกไป

นายตำรวจที่ถูกกล่าวหาก็จะเดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนโรงพักคลองห้าเพิ่มเติม
ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะตามเรื่องนี้มาให้ต่อนะคะ